เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลัดค่ะสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ค่ะ
นอกจากจะบอกรักคนพิเศษแล้วอย่าลืมที่จะบอกรักโลกด้วยนะคะ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเลือกของขวัญค่ะแล้วก็วิธีการต่างๆนะคะ
เพื่อที่จะเลือกของขวัญที่ดีนอกจากจะบอกรักคนที่คุณรักแล้ว
ยังถือว่าเป็นการรักโลกไปในตัวด้วยในวาเลนไทน์ปีนี้นะคะ
สิบสี่ กุมภาค่ะในความหมายของสิ่งแวดล้อม
ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่มีการทำร้ายโลกกลมๆของเราที่เราอยู่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการให้ของขวัญแทนความรักที่กลับกลายเป็นการสร้างขยะกองโตอย่างที่คุณคาดไม่ถึง
รวมไปถึงบรรดาสื่อรักอันแสนหวานไม่ว่าจะเป็นดอกกุหลาบหรือว่าช็อกโกแลตค่ะ
ล้วนแต่มีการห่อหุ้มด้วยพลาสติก สุดท้ายก็จะถูกขนไปเป็นกองภูเขาขยะที่รอการกลบฝังนะคะ
วาเลนไทน์ปีนี้ชวนคุณผู้ชมรักโลกไปพร้อมกับรักคนพิเศษกันหน่อย
ด้วยการเลือกของขวัญไอเดียสื่อรักที่เป็นของขวัญโดนใจแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
อาจจะเป็นวิธีการที่เริ่มต้นจากเปลี่ยนจากการมอบช่อดอกไม้แทนใจมาเป็นเมล็ดพันธุ์พืชเพื่อปลูกด้วยตนเอง
หรือว่าจะเป็นต้นไม้ฟอกอากาศค่ะไม้ดอกไม้ประดับที่มาพร้อมกับกระถางน่ารักน่ารักนะคะ
รวมไปถึงการช่วยลดขยะอินทรีย์ที่เกิดจากดอกไม้แล้วก็ขยะพลาสติกที่เกิดจากการห่อหุ้มช่อดอกไม้
หรือจะมีการส่งข้อความบอกรักทางออนไลน์กันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
แทนการที่จะให้ของที่เป็นพลาสติกหรือว่าเป็นขยะให้กับโลกของเรา
และที่สำคัญอาจจะเป็นการบอกรักผ่านการพูดจากปากต่อปากนะคะ
มอบของขวัญสุดพิเศษค่ะด้วยการนำวัสดุเหลือใช้หรือว่าวัสดุรีไซเคิลนะคะมาประดิษฐ์เอง
เพื่อใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าแล้วก็ดีต่อใจด้วย
มีการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
เพื่อไม่ให้เกิดขยะเกินความจำเป็น แล้วก็ช่วยลดภาวะโลกร้อน
รวมทั้งอาจจะชวนคนรักนะคะมาร่วมทำกิจกรรมรักโลกด้วยการไปทำกิจกรรมปลูกต้นไม้
เพื่อเป็นการที่จะรักโลกแล้วก็ทำกิจกรรมที่จะเป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วก็ระบบนิเวศของเราไปในตัวอีกด้วย
วาเลนไทน์ปีนี้อย่าลืมที่จะรักโลกไปพร้อมกับรักคนพิเศษของคุณนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ